คราวนี้ค่ะสายทุเรียนใครที่เป็นสายทุเรียน
คงจะรู้กันดีว่าแหมกลิ่นของมันเนี่ยหอมหวนซะเหลือเกิน
ยวนจริง เออแต่คนที่ไม่กินทุเรียนเนี่ย
ก็สายหัวเลยนะคะโดยเฉพาะคนต่างชาติ
มันมีเรื่องไงคุณผู้ชมกรณีปรายศนีย์ที่เยอรมนี
รับพัสดุเป็นทุเรียนจากไทยนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
แล้วกลิ่นมันเนี่ยโอ้โหจนเขาต้องไปแบบ
แจ้งความแบบเป็นเรื่องใหญ่โตเลยเพราะว่ากลัวว่าเนี่ย
มันคือระเบิดชีวภาพแถมที่สำคัญนะ
พนักงานปรายศนีย์เข้าโรงพยาบาลเลยคือทนไม่ไหวกับกลิ่นทุเรียนอะ
และเข้าโรงพยาบาลไปเป็นสิบคนทีนี้เราก็เลยต้องไปถามอาจารย์เจตค่ะ
อาจารย์เจษดานี่แหละว่าอาจารย์จริงคนที่เขาได้กลิ่นเนี่ย
คือมันถึงขั้นนั้นเลยเหรอต้องเข้าโรงพยาบาลเลยเหรอ
ไล่เรียงกันก่อนค่ะคุณผู้ชมกรณีที่สื่อต่างประเทศ
เขารายงานเหตุการณ์โกลหนที่เกิดขึ้นที่ปรายศนีย์ของเยอรมัน
พนักงานสิบสองคนปวดหัวเวียนหัว
หกคนในจำนวนนี้ต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วก็กลายมาเป็นคำสั่งอบพยพพนักงานหกสิบคนออกจากอาคาร
เนื่องจากว่ามีพัสดุปริศนาค่ะส่งมาแล้วปรายศนีย์เขาต้องคัดแยกไง
ปรากฏว่ากลิ่นเนี่ย คงจะแพ็คมาไม่ได้ดีเท่าไหร่ค่ะ
กลิ่นมันก็เลยเล็ดลอดออกมาเหม็นตลบอบอวน
ตามตำรวจตามฉุกเฉินมาตรวจสอบระดมรถพยาบาลอีกหกคัน
เพื่อที่จะรับมือกับเหตุฉุกเฉินเพราะนี่ไม่รู้ว่าคือระเบิดชีวภาพหรือเปล่า
แต่พอเปิดดูเอ้าทุเรียนไทยนั่นเองค่ะสี่ลูก
มันเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นเลยใช่ไหม มันเป็นเรื่องใหญ่ของต่างชาติ
คือคนไทยเราอาจจะแบบชิวอะก็แล้วยังไงอะ
ก็ส่งทุเรียนทางปรายศนีย์ไม่เห็นมีอะไรเลยแต่ต่างชาติไง
เขาไม่ได้ชินกับผลไม้กลิ่นแรงแรงแบบนี้แล้วทุเรียนเนี่ยนะคะ
ถูกส่งจากเมืองนูเรมเบิร์กถึงผู้รับเป็นชายวัยห้าสิบปี
ซึ่งพัสดุนี้จริงนะตอนนี้ส่งถึงมือผู้รับแล้ว
แล้วเราก็เลยไปถามอาจารย์เจตไงว่าอาจารย์คะกรณีแบบนี้เนี่ย
มันยังไงกันแน่เข้าไปดูในเฟซบุ๊กอาจารย์
อาจารย์ก็ยืนยันผ่าน เฟซบุ๊ก ด้วยบอกว่าจริงๆทุเรียนเนี่ย
มันไม่ได้มีสารพิษอะไรนะแต่ว่าคนที่สูดดมกลิ่นทุเรียนเข้าไปเนี่ย
อาจจะเหม็นจนเวียนหัวจนคลื่นไส้ก็แค่นั้นเองเออ
แต่ว่าแหมคนไทยส่วนใหญ่จะชอบทุเรียนไงคะ
เขาจะบอกว่ากลิ่นหอมเป็นราชาผลไม้แล้วก็รสชาติอร่อยนะคะ อืมอ้าวไป